ติดตามความคืบหน้าเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ
สิบหก กันยา หกหนึ่ง ค่ะ กรณีนายพูล่าเป็นแรงงานสัญชาติลาวเนี่ยนะคะ
ไปก่อเหตุฆ่าชิงทรัพย์คุณยายแล้วก็ฆ่าเพื่อนหลานสาวของคุณยาย
คือพฤติกรรมโหดเยี่ยมมากเข้าไปกะจะไปชิงทรัพย์
เอามีดทำครัวค่ะทดสอบความคมด้วยการเชื่อดคอแมวก่อน
แมวตายไปหนึ่งตัวหลังจากนั้นก็ใช้มีดอันเดียวกันเนี่ยนะคะ
ไปฆ่าคุณยายแล้วก็ไปฆ่าเพื่อนหลานสาว
แล้วก็พยายามที่จะทำร้ายหลานของคุณยายด้วยหลานของคุณยาย
หลานของคุณยายเนี่ยเคราะห์ดีนะคะรอดมาได้
ที่สุดค่ะวันนี้ศาลจังหวัดสมุทรปราการก็มีการนัดอ่านคำพิพากษาในคดีนี้นะคะ
เป็นคดีที่พนักงานอายการเป็นโจทยื่นฟ้องนายภูล่าอายุ ยี่สิบสอง ปี สัญชาติลาว
เป็นจำเลยแล้วก็เป็นคนก่อเหตุฆ่าชิงทรัพย์นางมะลิอิ่มสวัสดิ์อายุหกสิบแปดปี
ฆ่าเด็กหญิงอิสยาเพิกเฉยอายุสิบสองปี
แล้วก็พยายามที่จะฆ่าเด็กหญิงอาภารัฐสำรวยอายุเก้าปีแล้วก็ไปฆ่าแมว
เป็นการทารุณกรรมโดยไม่มีเหตุสมควร วันนี้ค่ะศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานโจทก์
ประกอบคำรับสารภาพของจำเลยแล้วเห็นว่าจำเลยหยิบมีดจากในครัว
แล้วก็งัดช่องลมห้องน้ำปีนเข้าไปในบ้านของนางมะลิเพื่อลักทรัพย์
จากนั้นใช้มีดปาดคอแมวเนื่องจากส่งเสียงดัง
และเพื่อเป็นการทดสอบความคมของมีด แล้วไปพบเข้ากับคุณยายมะลิ
จึงบีบคอทำร้ายร่างกายแล้วก็ใช้มีดอันเดิมปาดลำคอ
ก่อนที่จะไปหยิบเอาทรัพย์พอเด็กหญิงอิสยา
แล้วก็เด็กหญิงอาภารัฐตื่นขึ้นมาร้องเอะอะโวยวาย
จำเลยก็คือนายภูล่าเนี่ยจึงใช้มีดอันเดียวกันเนี่ย
เล่มเดียวกันปาดคอเด็กหญิงอิสยาเสียชีวิต
แล้วก็หลบหนีไปจนกระทั่งตำรวจไปติดตามจับกลุ่มตัวมาได้
ในคืนเดียวกันที่ตัวเองก่อเหตุ
สารจึงพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามฟ้อง
ให้ลงโทษประหารชีวิตเพียงสถานเดียว
จำเลยให้การยอมรับสารภาพก็ไม่เป็นประโยชน์แก่การพิจารณาคดี
เพราะจำเลยกระทำการโดยอุกอาจต่อหญิงชราและเด็กหญิงอย่างโหดเยี่ยม

รวมถึงให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่โจทก์ร่วมที่หนึ่งและสอง

กับให้ชดใช้สินใหม่ทดแทนเป็นเงินหนึ่งล้านแปดแสนบาท

โดยต้องจ่ายพร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี
นับตั้งแต่วันก่อเหตุเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระแล้วเสร็จ
คุณผู้ชมย้อนมาดูคดีนี้กันหน่อยนะคะ
เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สักประมาณ หกโมงเช้า
หลังจากที่ตำรวจสภพระประแดงรับแจ้งเหตุว่ามีคนร้าย
ใช้มีดฆ่าปาดคอมีผู้เสียชีวิตสองศพแล้วก็บาดเจ็บหนึ่งราย
โดยจุดเกิดเหตุเนี่ยเกิดขึ้นภายในบ้านตำบลบางยอ
ต่อมาตำรวจสืบสวนสอบสวนทรัพย์ว่าคนก่อเหตุก็คือ
นายภูล่าสัญชาติลาวอายุยี่สิบสองปี
หลังก่อเหตุเสร็จปุ๊บพยายามที่จะหลบหนีกลับประเทศตัวเองคือประเทศลาว
แต่ในที่สุดตำรวจตามไปสกัดจับกลุ่มตัวนายภูล่าได้
ที่บริเวณริมแม่น้ำโขงชุมชนนาโปตำบลมุกดาหาร
อำเภอเมืองมุกดาหารในคืนเดียวกันกับที่ก่อเหตุ
ส่วนปมเหตุนั้นเกิดจากเมายาบ้าค่ะ
แล้วก็ต้องการเงินก็เพื่อจะไปซื้อยาบ้านั่นแหละค่ะ
และช่วงของการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
บอกว่าให้เข้าไปเคารพศพของคุณยาย
ไม่ยอมเข้าไปด้วยนะในภูล่าเนี่ยนะคะ